มาดูบรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินวันที่ห้า
เมื่อวานนี้กันสักนิดนึงเขาบอกเด็ดหลายที่

หลายที่เลยนะคะว่าด้วยเรื่องของพระสงฆ์กันก่อนเลยนะคะ
จุดแรกที่พาคุณผู้ชมไปดูอยู่ที่หอประชุมอำเภอดอนเจดี

มีพระสงฆ์ไปร่วมเกณฑ์ทหารด้วย
ข่าวนี้พาดหัวไว้แบบนี้

พระร่วงเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี

เพราะจับได้ใบแดงนะคะ ครับ

ผลัดหนึ่ง ร่วงลงไปลองกองกับพื้นแบบนี้เลยและที่มาคือจะต้องมาช่วยนี่ก็คือญาติญาติ
ก็คือเป็นผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยนะคะก็คือมาช่วยบอกให้ทหารเนี่ยประคองให้หน่อย
ให้ดมยาดมหน่อยให้กินยาลมหน่อยนะคะเพื่อบรรเทาอาการนะคะ
ส่วนคนที่อยู่มาจับด้วยก็พอพระท่านจับได้นะแหมก็เฮใส่ท่านเลยอะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะได้ใบดำไม่อยากได้ใบแดงพอท่านได้ใบแดงก็เลยตัวเองก็ดีใจไง
แต่พระท่านก็เป็นลมเลยนะฮะ ใช่ค่ะเอาอีกหนึ่งจุดนะคะพระสงฆ์เหมือนกันที่ศาลาการประเรียนวัดท่าพระยาจากอำเภออู่ทองค่ะ
พระภิกษุรูปหนึ่งมาจับสลากตอนแรกก็โบกมือทักทายญาติโยมแล้วก็กองเชียร์นะ
ก็คือคือสุดท้ายอะค่ะก็เป็นไปตามประสงค์เพราะว่าได้ใบดำและช่วงดีใจนี่
จีวอนปลิว ค่ะก็กองเชียร์ก็มาเชียร์กันสนั่นศาลาวัดเลยนะคะ เก็บอาการไม่อยู่
นอกจากรูปนี้แล้วก็จะมีพระสงฆ์รูปอื่นๆก็จะจะเห็นจากที่ภาพนี่แหละนะคะ
อะส่วนที่ศาลาการประเรียนวัดบ้านกลางอำเภอศรีประจัน อันนี้ลุ้นหนักมากเพราะเหลือสองใบ ครับ
อ๋อเหลือสองใบ สองใบเนี่ยต้องมีใบดำใบหนึ่งใบแดงใบหนึ่งใช่ไหม สองใบในโอ่ง
ใช่ค่ะมีอย่างละใบ คือคนแรกเนี่ยถ้าจับได้ใบดำแล้วอีกคนไม่ต้องจับเลย
ใช่ แสดงว่าได้ใบแดงแน่ คนแรกเนี่ยเดินไปไหว้แล้วก็จูบไหท่ามกลางกลาการลุ้นเกรง
โอ้โห ปรากฏว่าได้ใบดำนะคนแรก อ่าเดินไปละ นี่นี่คนแรกนี่คนแรก
ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อนแล้วก็จูบหาย แล้วได้ใบ
ได้ใบดำคนนี้เลยได้ใบแดง โดยปริยาย เจ้าหน้าที่จับเลยนะไม่ต้องลุกแล้วครับ
เอาลุกลุกเพื่อทำการเป็นหลักฐานสักนิดนึง ใช่แต่ก็ต้องจับตามขั้นตอนนะฮะ
แล้วก็ส่งรายงานตัวเรียบร้อยเข้าผลัดไหนเข้ากรมไหนกองไหนก็ว่ากันไป
จริงไม่ได้อยากจับแหละแต่ต้องตามจับตามขั้นตอนนะคะ
ต่อกันที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองพังงา หนุ่มเสื้อลายคนนี้ มาก
รอลุ้นดมยาดมไปด้วย พอถึงเวลาค่ะ โอ้ถอนหายใจด้วย
พอถึงเวลาออกอาการเต็มที่ เราลุ้นไปเขาหน่อยดิ

นึกว่ากรี๊ดฉันได้เป็นทหารไม่ใช่เหรอ?
ดีใจที่ไม่ได้ใบแดงได้ใบดำไป
ส่วนนุ่มอีกคนนี้คนนี้คนนี้ได้ใบแดงเป็นลม
ทหารก็ต้องช่วยประคองนั่งดมยาดม

บรรยากาศเนี่ยค่ะอยากให้ดูญาติด้วยนี่

ญาติบางคนนะก็อยากให้ลูกหลานเป็นทหาร
บางทีลูกหลานได้ใบแดงนะญาติดีใจ
เหมือนญาติผมไปลุ้น
ดีใจเพราะลูกได้เป็นทหาร
ก็แต่ละคนแต่ละครอบครัวก็มีความคิดแตกต่างกันไปนะ
จุดต่อไปเลยค่ะที่จังหวัดเชียงรายค่ะหอประชุมเวียงชัยสรานุสรณ์
สาวประเภทสองคนนี้มารายงานตัว
นอกจากคนนี้แล้วมีอีกคนนึงเข้าไปกันสองคนนะคะ
ชื่อนายจริโรธแก้วใจล่า

บิลินบินกลับมาเพื่อร่วมเกณฑ์ทหารครั้งนี้โดยตรงเลย
ส่วนอีกหนึ่งคนนายนารินทรปันหวาน
คนนี้ผมยาวนะด้านซ้ายเนี่ยนะคะ
ชุดสวยเลยนะแต่งตัวมาพร้อมนะ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นพริตตี้แล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
ถ้าหากจับได้ใบแดงก็ยินดีรับใช้ชาตินะคะ

ไปที่ภาคอีสานอุดรธานีสาวประเภทสองมารายงานตัวเหมือนกัน

นายเขตตุลานามอาสาคนนี้เสื้อสายเดี่ยว
แล้วก็บอกว่าผ่าตัดแปลงเพศเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้มีสามีและทำงานอยู่ที่มาเลเซีย
แต่ก็ขอทำหน้าที่ลูกผู้ชายให้สมบูรณ
หลังจากผ่อนผันมาสองปีแล้วแน่นอนว่าไม่ต้องจับสลากค่ะ
เพราะว่าเพศสภาพไม่ตรงตามเพศกำเนิดนะคะแปลงเพศแล้วแล้วมีหน้าอกแล้วนะคะ
ปิดท้ายกันที่ขอนแก่นค่ะนายสหรัฐหิรันธนภูวดลหรือว่าสิงโตเดอะสตาร์
นี่เขาเป็นคนขอนแก่นนะคะเข้ามาตรวจเลือกเดินลุ้นเสี่ยงดวงจับสลากใบแดงใบดำท่ามกลาง
แฟนคลับเขาก็มาเชียร์ไงเสียงกรี๊ดสนั่นเลยนะคะ
สุดท้ายเสียงนายทหารประกาศ ประกาศว่า

การเนี่ย

ได้ใบดำนะคะก็กองเชียร์ก็โล่งอกโล่งใจไปตามๆกันสิงโตเขาบอกวางแผนเรียนปริญญาโทต่อนะคะ

ส่วนนายทิติมหาโยธารักษ์หรือว่าแบงค์ฮอร์โมน

เป็นครั้งที่สองเนื่องจากตอนนี้เรียนอยู่ปีสามมกรุงเทพ
โดยจะขอผ่อนผันไปเรียนจนจบก่อน
ส่วนหลังจากนั้นจะสมัครเป็นทหารกองประจำการ
หรือเสี่ยงจับใบดำใบแดงเป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะคะ